กลับมาตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยฮะปากท้องของประชาชนนะครับ
เพราะว่าโอ้โหตอนนี้บอกว่าสู้ไม่ไหวจริงอะไรอะไรก็ราคาแพง
แม้ว่ารัฐพยายามที่จะดั้มราคาลงมาก็ตามหรือไปชะลอไว้ก่อนนะฮะ
แต่ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วทำไง ใช่ค่ะ ทีนี้ถามว่าพอเสียงสะท้อนแบบนี้
รัฐบาลพยายามจะช่วยเหลือพยายามจะแก้ปัญหาอะไรไหม
ก็เมื่อวานนี้ค่ะมีการอนุมัติงบกลางมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท
จะเอามาช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้คือรูปแบบโครงการเนี่ยนะคุณผู้ชม
เขาจะเป็นการขายสินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค
แล้วก็ขายในราคาถูกในราคาประหยัดระยะการดำเนินการเนี่ยเก้าสิบวัน
เขาจะไปขายผ่านทางร้านสะดวกซื้อผ่านทางห้างท้องถิ่นผ่านทางตลาด
หรือว่าปั๊มน้ำมันมีทั้งหมด สามพัน จุดทั่วประเทศ
แล้วก็จะมีเป็นรถรถโมบายเหมือนกับรถพุ่มพวงอะค่ะ
กว่าคันจัดหาสินค้าที่มันจำเป็นต่อการครองชีพ
พวกสินค้าเกษตรเอ่ยเนื้อไก่ไข่ไก่สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบในวงกว้างด้วย
มีการจัดกิจกรรมกระตุ้นรณรงค์แบบนี้
ทีนี้พอรัฐบาลมีแนวทางการช่วยเหลือมาแบบนี้
ไปถามความคิดเห็นประชาชนหน่อย
ประชาชนบอกว่าโอ๊ยเก้าสิบวันสามเดือนเองมันระยะสั้น
จริงอยากให้มีมาตรการควบคุมราคาสินค้าอย่างจริงจังนะ
ไม่ใช่แค่ทำชั่วคราวแค่เก้าสิบวันแบบนี้

หมูหรือว่า ผักก็แพง ไข่ก็แพงความรู้สึกนะคะพี่มันมัน

ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างคนละครึ่งอย่างเงี้ยถ้าคนเขาไม่มีเติมร้อย
ห้าสิบอะเออคนมันไม่มีอะเติม ร้อยห้าสิบ มันก็ใช้อีก ร้อยห้าสิบ ของรัฐบาล

จริงไหม ก็ก็อยากให้ควบคุมนิดนึงคือแบบดูแลประชาชนให้ทั่วถึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ ค่ะ อย่างมาตร
การเมื่อวานเห็นคอรมอเขาก็เคาะมาตรการช่วยมาหลายอย่างเลยหลายโครงการมันจะ
ช่วยได้ไหมคะแบบนั้นอะระยะสั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่ะจริงๆแล้วคืออยากจะให้แบบควบคุมราคา ควบคุมนิดนึงเพราะว่าคือนอกจากหมูแล้วก็เห็นว่ามีผักบางชนิดก็แพงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่รู้สึกว่ามันแพงไปหมดเกินไปอะ โอ้โห

ชาวบ้านบอกโอ้โหมันพันแพงเกินไป

แล้วก็ต้องควบคุมลงมาให้ได้นะฮะ
ส่วนคนนี้ครับโทนี่วูดซัมฮะนายทักษิณชินวัตรอดีต

ก็เมื่อวานพูดผ่านรายการแคร์คิดเคลื่อนไทย
เสนอทางออกกับปัญหาหมูแพงของแพงค่าแรงถูก

เรื่องของเขาติดโควิดสายพันธุมิครอนเนอะ
ทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้วสี่เข็มแล้วนะ
ใช่อันนั้นครั้งแรกนะที่ติดโควิดตอนแรกเกือบตายนะฮะ
แล้วตอนนี้โอ้โหผมก็เริ่มหายดีแล้ว
แต่เรื่องของเรื่องที่ผมอยากมาพูดก็คือ
เรื่องของข้าวของในเมืองไทยมันแพงเหลือเกิน
แต่ค่าแรงถูกนะฮะ
โดยพูดสอนมวยลุงตู่เรื่องราคาหมูแพงบอกว่า
ปัญหาหมูแพงวันนี้เกิดจากแม่หมูเป็นโรคตาย

ห้ามห้องเย็นส่งออกหมูให้ปล่อยหมูออกมาสู่ตลาด
ต้อง ยอมนำ ข้าวหมูจากต่างประเทศได้แล้ว นะฮะ บริหารบ้านเมืองให้ กับประชาชน นั้น
และ สาม ให้เร่งส่งแม่พันธุ์หมูให้ฟาร์มรายเล็กและรายกลาง
พร้อมให้เงินอุดหนุนฟาร์มเขาด้วย

ส่วนแนวทางของรัฐบาลที่ทุ่มงบอะไรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
พาณิชย์ไปซื้อของแพงแล้วมาขายถูกเนี่ย
มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเสียดายเงินเปล่าๆนะฮะ ตรงนี้อะไรเงี้ย
แทนที่จะให้เงินไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกระทรวงพาณิชย์
สดร้อนชนะประชาธิปชนะเลือกตั้งมาเนี่ย
เอาไปพันสี่ร้อยล้านไปซื้อไก่ถูก

มันไม่ช่วยอะไรหรอกครับมันไม่ช่วยอะไรจริง
การมาทำอย่างนี้มันมันช่วยความแข็งแกร่งของพรรคร่วม
มากกว่าช่วยประชาชนผมว่าเสียดายตังค์เปล่า
เสียดายตังค์นี่คุณโทนี่บอกแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องข้าวของแพงเนี่ยนะนักข่าวของเราก็เลยลงตลาดค่ะ
ลุยตลาดไปสำรวจราคาสินค้าในตลาดย่านประชานิเวศหน่อยค่ะ
คือปรากฏว่าพอไปสำรวจตลาดนะไม่ใช่แค่แบบไก่ไข่ไก่เนื้อหมูที่มันแพง
นี่คุณผู้ชมดูสิซีอิ๊วเอยน้ำมันพืชเอยก็มีการปรับขึ้นราคาประมาณ
ถามว่าเพราะอะไรล่ะคือจริงเขาก็บอกว่าทางโรงงานผลิตน่ะ
เขาบอกว่ามันมีต้นทุนเรื่องเมล็ดพลาสติกต่างที่มันมีการปรับขึ้นราคา
แล้วมันต้องมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ไงคะเขาก็เลยต้องปรับราคาตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย
แต่ตอนที่คุณสิริวัลเนี่ยนะกำลังถามแม่ค้าอยู่นี่นี่มีเจ้าหน้าที่ค่ะ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาลงพื้นที่
เพราะอะไรรู้ไหมมีการ ร้องเรียนว่าร้านป้าเนี่ยขายไข่แพง กินเหล้า
จนป้าเนี่ยแบบร้องไห้แล้วถึงขั้นบอกว่ากูไม่ขายแล้วกู

กูไม่ขายแล้วกูเลิกกูไม่ขาย กูขายแล้วกูเป็นอย่างนี้กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้วกูเลิกขายแล้ว

ตาม ตามที่ มันไม่ได้ หรอกไม่ใช่แล้วมันไม่ได้มาขายเราไม่ได้ขายร้านเดียวคนอื่นเขาก็ขายอะมาบีบคั้นอะไรเขาคนเดียวทั้งตลาดเขาก็ขายราคานี้กัน มันมีความ ยุติธรรมกันบ้างสิคนทำมา หากินนะ จะให้ทำ ยังไง กันไหนภาษีจะมา เบียดเบียน จริงด้วย กูไม่ เอาแล้วกูเลิก ขายแล้ว จะให้กูไปให้ขอทานหรือ ไง หรือจะให้รัฐ
แม่ค้าร้านอื่นเขาก็มาพูดกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน

รัฐบาลจะดูแลหรือยังไงหรือว่าจะยังไง
โอ้โหสะท้อนไปถึงรัฐบาลเรื่องนี้มันสะท้อนได้หลายอย่างนะคุณ ใช่ค่ะ
บอกว่าเออถ้าเป็นแบบนี้ผ่อนผันไปก่อนไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้

เพราะว่าเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเขาก็ดูแลตลาดไง
แต่ว่าทีนี้เจ้าหน้าที่ของกรมการค้าภาย

ใช่ แต่คืออย่างนี้เขาก็เขาก็ชี้แจงนะ นะ

แล้วก็ร้องเรียนมาว่าที่ตลาดนี้ขายแพง
เขาก็เลยต้องลงมามาสุ่มตรวจนะคะ
ส่วนทางด้านที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์
อย่างพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเนี่ยนะคะ

ไม่ให้ประชาชนที่ซื้อสินค้า

ยังไงก็ตามก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ต้องเปรียบเทียบปรับเพราะว่าร้านนี้น่ะ
ประชาชนร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
แต่ท่านวิชัยก็พยายามชี้แจงนะ
กับแม่ค้าเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยทีมข่าวก็ไปอีกรอบนึงค่ะ
ไปที่ตลาดประชานิเวศหนึ่งอีกรอบไปเจอเจ้าของร้านคุณป้าเนี่ยแหละ
ป้าบอกว่าหลังจากที่ป้าถูกเชิญตัวไปแจ้งข้อกล่าวหา
เรื่องเกี่ยวกับพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
โทษจำคุกนะสูงสุดไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกินแสนสี่หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
แต่คุณป้าประกันตัวออกมา
คุณผู้ชมวางตังค์ไปแสนนึงถึงประกันตัวออกมา
เพราะตอนแรกนะที่คุณสิริวัลจะลงไปทำข่าวก็ยังคิดอยู่เลยว่า
ป้าเนี่ยจะมาเปิดร้านขายไหมจะยังไงต่อ
วันนี้ป้าบอกว่ายังขายตามปกตินะ
เพราะถ้าป้าไม่ขายเนี่ยป้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้
เพราะว่าเงินประกันหนึ่งแสนเนี่ยจริงป้าก็ไม่ได้มีอะไรหรอก

แล้วที่มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราคาไข่ไก่
ป้าบอกว่าป้ายังขายไข่ไก่ราคาเดิม
พอป้ารับจากฟาร์มมาสูงกว่าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะมาควบคุมราคาไปคุมโน้น
ตั้งแต่หน้าฟาร์มไม่ใช่มาคุมที่แผงขายไข่ของป้า
ตั้งแต่ต้นทางอะไรเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ ทีนี้มันต้องตรวจสอบทั้งระบบไงคุณ

เรื่องของแพงมันมาจากต้นทางหรือว่ากลางทาง
หรือว่ามีใครที่แทรกแซงหรือว่ามันมาถึงส่วนของพ่อค้าแม่ค้า

ต้องเราต้องประกันตัวออกมา เราบอกว่าเราไม่มีตังค์เขาบอกว่าต้องหามาให้ประกันตัวให้ได้ไม่งั้นต้องต้องฝากขัง นี่ก็เลยต้องไปหายืมเขามากู้เขามาว่างั้นเถอะ ก็ได้ ค่ะ
ได้ออกมา ไปประกันตัวไป

แล้วคุณ
เราก็มีค่าใช้จ่ายมีอะไรมีไข่แตกไข่อะไรเราก็ชี้แจงไปหมดนะ

ป้าก็สะท้อนให้ฟังฮะต้นทุนมันมาสูงเนี่ยนะฮะ
อย่างที่บอกไปกรณีของคุณป้าที่นักข่าวเราไปสัมภาษณ์
บังเอิญทางหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบพอดีเจอจับพอดีเนี่ย

คุณผู้ชมฮะเรื่องของราคาของต่างที่มันขยับสูงขึ้น
โดยเฉพาะหมูที่เริ่มต้นก่อนเลย
พอหมูแพงขึ้นทีนี้คนขายก็ลำบากเพราะขายไม่ออก

อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าของร้านอาหารต่างเนี่ย
ต้องปรับราคาเมนูหมูขึ้น
นี่วราพรเขาขออภัยทุกท่านก่อนเลยลูกค้าก่อนเลย
สาระเป๋าต้องปรับราคาเพราะว่าสาระเป๋าไส้อะไรฮะ
หมูแดงหมูสับ ขนมจีบ หมูแดง ใช่ครับ
นี่ฮะวราพรสารเป๋ามีการโพสต์ข้อความขอปรับราคาสินค้าทุกเมนูเพิ่ม
สะท้อนต้นทุนของวัตถุดิบที่มีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยการปรับราคาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะ
สำหรับเมนูสาระเป๋าไส้หมูสับและหมูแดงปรับราคาจาก ยี่สิบสี่ บาทเป็น ยี่สิบเจ็ด บาทต่อลูก
ส่วนไส้หมูสับเป็ดย่างปรับราคา สามสิบห้า บาทเป็น สามสิบเก้า บาทนะครับ
ไส้หวานอย่างไส้ครีมไส้ถั่วดำก็ปรับราคาขึ้นจาก ยี่สิบสี่ บาทเป็น ยี่สิบหก บาท
เมนูติ่มซำปรับราคาขึ้นเข่งละ สามถึงสี่ บาท
ราคาเก่าอยู่ที่ สามสิบเก้า พอปรับ สามสิบสี่ บาทแล้วก็จะเป็นราคาใหม่ สี่สิบสอง บาทนะครับ
ทั้งนี้ไม่ได้มีแค่ราคาเนื้อหมูที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ปัจจุบันมีทั้งแป้งน้ำตาลน้ำมัน
รวมถึงต้นทุนการขนส่งต่างปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน
เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้วราพรสารเป๋าแบกรับต้นทุนไม่ไหว
จนต้องปรับราคาอาหารขึ้นทุกเมนู
เขาแจ้งไว้ในใบที่จะแจ้งลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ

เขาก็แจ้งลูกค้าเหมือนกันขอปรับราคา
อย่างบุฟเฟ่เนี่ยเดิมทีหัวละหกร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
ขอปรับเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ บาท เป็นหัวละ
ส่วนบุฟเฟ่เด็กเนี่ยของเด็กเดิมน่ะหัวละสองร้อยเจ็ดสิบ
ก็ขอบวกอีกหกสิบเลยนะเป็นสามร้อยสามสิบบาท
เดี๋ยวจะมีผลวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นี่แล้วดูสิคะ
อันนี้ก็ปรับราคาเหมือนกันค่ะของผู้ใหญ่เดิมห้าร้อยหกสิบก็ปรับเป็นห้าร้อย
แต่ละร้านก็ตรึงกันไม่ไหวเอากันไม่อยู่แล้วนะฮะ
ซุกี้เอ่ยเจ้าฮ้อนเอ่ยพิซซ่าเอ่ยปรับหมดฮะ
ขอแจ้งปรับราคาบุฟเฟ่เพิ่ม ยี่สิบ บาทต่อคนนะฮะ
ราคาผู้ใหญ่จากเลขสวย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เป็น สองร้อยสิบเก้า นะฮะ
เนื่องด้วยต้นทุนวัตถุดิบและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ร้านนี้เขาเริ่มปรับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมแล้ว
กี้ดาราอีกร้านหนึ่งที่ได้รับความนิยมประกาศขึ้นราคาตามมาติดเลยนะครับ
ด้วยต้นทุนของวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นอันนี้เหตุผลของเขา
โดยขอเพิ่มขึ้นคนละ ยี่สิบ บาทนะฮะราคาผู้ใหญ่จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็เป็น สองร้อยสิบเก้า บาทเหมือนกัน
แต่น้ำเนี่ย refill ที่ refill ได้ก็คิดราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไปแล้วนะฮะ
ส่วนพิซซ่งพิซซ่าเนี่ยนารายพิซเรียและร้านข้าน้อยขอชาบูก็ปรับขึ้นราคาเช่นเดียวกันนะครับ
บุฟเฟ่ราคาผู้ใหญ่เดิม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปรับเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน
เลยคุณ เออนะฮะ ร้อยหนึ่งเลยนะ
ขออภัยมาณที่นี้แต่ละร้านเขาก็ต้องลงท้ายแบบนี้

เอาจริงมีสองทางอย่างที่บอกไงหนึ่งปรับสองปิด
เดี๋ยวดูร้านที่เขาเลือกช้อยที่สองหน่อยค่ะ
ปิดเลยเนี่ยร้านแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนอภิรมตอนนี้ไม่อภิรมสมชื่อแล้ว
นี่คือที่ขอนแก่นคุณเห็นไหมป้ายเนี่ยหมูแพง
ขอเวลาทำใจแป๊บปิดร้านชั่วคราวตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มกราคม
ลูกค้าอ่านป้ายแล้วใจหายแวบเลยนะคะ
ไปเจอเจ้าของร้านคุณวิวัฒน์
คุณวิวัฒน์บอกว่าโอ๊ยปัจจัยหลักเลยนะที่ต้องขึ้นป้ายปิดร้านแบบนี้
หมู มัน แพง คิดดูนะก่อนที่พี่จะขึ้น ป้าย อัน นี้เราต้อง ขอดูก่อน นะครับเพราะยังไงผมมองว่า ทุก
พี่พยายามแล้วไปตระเวนหาร้านที่เขาส่งเนื้อหมูราคาไม่แพง
หาเท่าไหร่แทบจะพลิกแผ่นดินไม่เจอเลย
เพราะว่าพี่อยากตรึงราคาเดิมไว้ให้นานที่สุด
ไม่อยากหรอกที่จะลดปริมาณไม่อยากหรอกที่จะปรับเพิ่มขึ้นราคา
แต่พอมันปรับขึ้นแล้วก็ต้องมีการปรับเมนูใหม่

แล้วขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมาปรับลงอีกก็ไม่ใช่แล้วไงคะ
แล้วพอดูแนวโน้มราคาหมูตัดสินใจ
จากคุยกับตัวเองคุยกับทีมงานคุยกับครอบครัวแล้ว
ตัดสินใจปิดร้านชั่วคราวก่อน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณวิวัฒน์เจ้าของร้านบอกว่า
มีร้านที่เขาเสนอราคาหมูเข้ามาเหมือนกันนะ
บางร้านเนี่ยราคาถูกก็จริงแต่คุณภาพมันยังไม่ได้
หมูไม่สวยเลยคิดดูว่าไม่เอาดีกว่า
ถ้าเกิดว่าเอาหมูไม่ดีมาเนี่ยเดี๋ยวจะกระทบกับชื่อเสียงของร้าน
เพราะร้านนี้เขาเน้นทั้งคุณภาพเน้นทั้งปริมาณนะคะ
แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าเรามองอีกด้านนะ
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามองมุมบวก
ผมหยุดอาทิตย์หนึ่งถือว่าผมได้พักร้าน
พนักงานก็เหมือนได้ปิดเทอมได้พักผ่อนกันด้วยได้ปรับปรุงร้านด้วย
แล้วที่ผมทำผมไม่ได้ประชดใครนะ
เดี๋ยวสถานการณ์กลับมาดีขึ้นเมื่อไหร่ อะยี่สิบ ครับ
มกราคมเจอกันแน่นอนนะคะ